ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้
เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจโรงพักหัวหมาก

ว่าสาเหตุที่แท้จริงที่เขาทำแบบนี้ขึ้น
เพราะอะไร เพราะอะไรนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมดูนะฮะ
นี่ที่เราวงกลมสีแดงไว้ให้ดู

แล้วผู้ชายคนนั้นเดินมาทำไมฮะ

เดี๋ยวดูนะครับ ราดน้ำมันฮะ ราดน้ำมันและจากนั้นก็
จุดไฟเผารถจักรยานยนต์ที่เขาจอดกันอยู่แถวนี้
แล้วคนแถวนั้นก็ตกอกตกใจแล้วก็ไม่รู้ว่า
ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาเผารถจักรยานยนต์คนอื่นเขา

มาที่รถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ค่อยขี่รถไปอย่างใจเย็นเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยลาดพร้าว ห้าสิบแปดทับหนึ่ง
เขตวังทองหลางกรุงเทพมนครนะครับ
เหตุการณ์นี้มีรถจักรยานยนต์เสียหายไปทั้งหมดเก้าคัน
ตำรวจโรงพักหัวหมากตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จนสามารถที่จะเห็นทะเบียนรถ
และทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ
คือนายมารุธรุ่งเรืองอายุสามสิบเจ็ดปี
แต่ตำรวจยังไม่ทราบถึงสาเหตุ
ที่นายมารุธมาลงมือเผารถจักรยานยนต์ครั้งนี้
ก็อยู่ระหว่างการขอสารออกหมายจับนายมารุธ
ในความผิดฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นต่อไปนะครับ
ถ้าจับกลุ่มตัวได้ก็จะนำตัวมาสอบสวน
ก็จะรู้แหละว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับ